ผลงานของทัพนักกีฬาไทยถือว่าเป็นวันที่ยอดเยี่ยมนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็โกยเหรียญทองกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ
พระเอกก็คือไฮไลท์อย่างนักกีฬากรีธานะครับซึ่งก็กวาดมาอีกสามเหรียญทองแล้วก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับการวิ่งนะครับ
มีวิ่งผลัดที่เราได้มาแบบระทึกใจเลยแล้วก็ที่ไม่ต้องลุ้นนะครับและถือว่าเป็นนักกีฬาสายเลือดใหม่ที่น่าจับตามองมากๆนั่นก็คือน้องบิวนะครับ
พนิพลบุญสอนที่วิ่ง สองร้อย เมตรชายเนี่ยคือวิ่งแบบทิ้งทีเดียวม้วนเดียวจบไปเลยครับแล้วก็มีผ่อนในช่วงปลายด้วยแต่ก็ยังทำลายสถิติของซีเกมซึ่งเพิ่งจะทำลายสถิติซีเกมไปในรอบคัดเลือกของตัวเองด้วยนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลครับ
วงการกรีฑาถือกำเนิดเทพดวงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เจ้าบิวภูริพลบุญสอนคว้าเหรียญทองในการแข่งขันวิ่ง สองร้อย เมตรชายนะครับพร้อมกับทำลายสถิติซีเกมด้วยวัยเพียง สิบหก ปีเท่านั้นครับ
กรีฑาในซีเกมเมื่อวานนี้ลงแข่งขันวันแรก เจ้าบิวภูริพลบุญสอนลมกดดาวรุ่งที่สร้างชื่อจากกีฬาแห่งชาติศรีสะเกษเกม ลงแข่งขันในซีเกมเป็นครั้งแรก สร้างเซอร์ไพรส์ตั้งแต่รอบคัดเลือกวิ่ง สองร้อย เมตรชาย หลังเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลาอย่างไม่เป็นทางการ ยี่สิบจุดสี่หนึ่ง วินาทีทำลายสถิติ
ซีเกมส์รอบ ยี่สิบสาม ปีของเหรียญชัยศรีหวงศ์รุ่นพี่ทีมชาติไทยที่เคยทำเอาไว้ ยี่สิบจุดหกเก้า วินาทีในซีเกมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่บรูไน เท่านั้นยังไม่พอรอบชิงชนะเลิศยังวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกแบบม้วนเดียวจบด้วยเวลา ยี่สิบจุดสามเจ็ด วินาทีทำลายสถิติ สอง ครั้งในรอบวัน
ขณะที่เหรียญเงินเป็นของหงายงอกไฮของเวียดนาม และเหรียญทองแดงเป็นของชยุทธคงประสิทธิ์จากไทย
โดยเจ้าบิวยังมีลุ้นอีกสองทองจากวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย และวิ่งผลัด สี่คูณร้อย เมตรชาย
หลังจบการแข่งขันนอกจากบิวภูริพลจะให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยแล้ว
ยังได้รับความสนใจจากสื่อจากชาติอาเซียนเข้ามาสัมภาษณ์เป็นจำนวนมาก
เจ้าบิวยอมรับว่าเกือบไม่ได้มาแข่งขันเพราะก่อนมามีอาการบาดเจ็บ
ลับคือตั้งหน้าตั้งตาทำผลงานให้ดีที่สุดไม่ได้คาดหวังอะไร
สึกดีใจมากๆครับเพราะว่า ก่อนที่จะมาแข่งนี่ผมก็ไม่คิดว่าจะทำได้เพราะว่า
มีอาการแบบตึงก็บาดเจ็บบ้างนิดหน่อยครับแต่ก็ทำได้อันนี้ก็ถือว่าดีใจมากๆครับ
ก็จะพยายามไม่ได้หวังครับแต่จะพยายามทำให้ในคอร์ตตัวเองดีขึ้น
แล้วก็เรื่องการพักผ่อนแล้วก็การกินแล้วการซ้อมด้วยครับก็ทำเต็มที่ทุกอย่างครับ
ส่วนอาจารย์วัฒนาสุวรรณรักษาผู้ปลุกปั้นเจ้าบิวบอกว่าเจ้าบิวมีระเบียบวินัยอยู่แล้ว
อนาคตไปได้ไกลแต่ต้องไม่เร่งรีบจนเกินวัย น้องเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีระเบียบวินัยอยู่แล้ว
มี มีสมาธิที่ดีในการแม้กระทั่งการฝึกหรือการแข่งขัน ครับ
ก็ตอนนี้เราไม่รีบร้อนก็ ไปตามสเต็ปตามอายุ นะก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรก็ฝึกตามตามความไวของเขา
ไม่ได้หนักอะไรมากมาย นอกจากนั้นทัพกรีฑาไทยยังคว้ามาได้อีกสองทอง
จากวิ่งผลัดผสม สี่คูณสี่ร้อย เมตร และปริญญาเฉยมะเริง นักเขย่งก้าวกระโดด
ทำระยะได้ สิบสองจุดเก้าสาม เมตร คว้าเหรียญทองไปครองเป็นสมัยที่สองติดต่อกัน
ส่วนผลงานของทัพนักกีฬาไทยคนอื่นๆเมื่อวานนี้ บาสเกตบอล สามคูณสาม
คว้าเพิ่มมาได้อีกสองทองจากทีมชายและทีมหญิง
ด้วยการเอาชนะเวียดนามเจ้าภาพได้ทั้งหมด เพาะกายคว้าสองทองตามความคาดหมายแบบ
ไม่มีพลิกโผจากเอกพลสุขทองแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า รุ่นน้ำหนักไม่เกิน แปดสิบ กิโลกรัม
และอภิชัยวันดี ดีกรีแชมป์โลกสี่สมัย ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน แปดสิบห้า กิโลกรัม
ส่วนยูยิสูได้จากฟอนต์สุวิจักรขุนทอง
คนที่ถือธงชาติไทยเข้าสู่สนามพิธีเปิดซีเกมในรุ่นน้ำหนัก หกสิบสอง กิโลกรัมชาย
สรุปตารางรวมเหรียญเวียดนามนำเป็นอันดับหนึ่ง มี สามสิบเก้า ทอง สามสิบ เงิน ยี่สิบแปด ทองแดง
ส่วนไทยขึ้นมาอันดับสอง มี สิบสี่ ทอง สิบสี่ เงิน ยี่สิบเก้า ทองแดง
และอันดับสามอินโดนีเซียมี สิบสาม ทอง สิบเจ็ด เงิน และ แปด ทองแดง
ธนรัตน์ เฟื่องฤทัยกุลรายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม